กับข่าวนี้ค่ะแต่ว่าส่งกำลังใจนิดนึงก็แล้วกัน
กับพี่แช่มแช่มรำคุณผู้ชมค่ะ

กำลังรักษานะคะด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะ

โดยเริ่มสังเกตตัวเองนะคะเวลาเซลฟี่ถ่ายรูปแล้วมันมือมันสั่น
พักหลังก็น้ำหนักลดฮวบวาบเลยค่ะ
มีอารมณ์ฉุนเฉียวจนต้องไปหาคุณหมอ
แล้วก็ตรวจพบว่าเป็นไทรอยด์นะคะ

ซึ่งอาจจะมาจากกรรมพันธุ์ก็ได้
แล้วก็ที่ผ่านมาพักผ่อนน้อยด้วย

จึงเป็นเหตุผลนะคะให้ช่วงหลังเนี่ยพี่แช่มเนี่ย
หันมาลุยทำธุรกิจมากมายเลย
เมื่อสองปีที่แล้วก็ขายไอศครีม

มาปีนี้ค่ะปิ๊งไอเดียเลย
เอาเปลือกไข่ขาวมาทำเป็นสบู่ล้างหน้าขาย

ชวนคุณภรรยาสุดสวยค่ะมาออกบูธค่ะ

โดยพี่แช่มนะคะในฐานะคุณพ่อลูกสอง
ยืนยันว่ายังไม่แขวนไมค์ลาวงการเพลงนะคะ
ตอนนี้กำลังลุยโปรเจกต์โลกสวยด้วยมือเราค่ะ
แต่ว่ามีมาตลอดเลยตั้งแต่เรายังเด็กนะคะ
พร้อมกันนั้นค่ะก็ยังมีซิงเกิ้ลใหม่นะคะ
คนใจแตกงานโชว์อาจจะน้อยเพราะว่าสถานการณ์โควิดค่ะ
แต่ว่ายังติดตามผลงานได้ทั้งเพจของพี่แช่มเองนะคะ
แล้วก็ช่องทางต่างจากค่ายแกมมิโกเหมือนเดิมเลยจ้า

พอดีว่านานาแฟนเขามีปัญหาเรื่องสิวที่แมส
ผมก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
ก็เลยลองไปปรึกษาเราก็เลยนำสารสกัดไข่ขาว
แล้วก็มีติดตามไปทางช่องทางเพจนะแช่มสบู่ไข่ขาวครับผม
แล้วถ้าหนูถามว่าพี่ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอคะ?
ร้องครับ ยิ่งเดือนเดือนนี้นี่มีสองโปรเจกต์ใหญ่เลยครับ ค่ะยัง รับงานอยู่ อ๋ออ๋อ
ก็คือโลกสวยด้วยมือเราปลายเดือนนี้นะครับ
กับ ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดคนใจแตก
ฉะนั้นแฟนๆก็ยังสามารถที่จะติดตาม
หรือว่าช่องทางเพจของแช่มแช่มรำครับ

เออนะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ
เป็นสบู่จากเปลือกไข่ขาวอะไรอย่างนี้ไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ย
อนะก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะพี่ค่ะ
จะได้แบบว่ามีเงินมีทองอะไรอย่างนี้นะพี่นะ

เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าวงการลูกทุ่งเนี่ย
หันมาเป็นพ่อค้าแม่ขายกันเยอะเลยนะคะ